สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศทั่วไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
ยังคงไว้ใจไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังคงมีเมฆฝน
ครึ้มปกคลุมทั่วฟ้าค่ะโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
เกิดจากร่องมรสุมฝนและมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
พัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มีสภาพอากาศปิดค่ะมีฝนฟ้าขนองกระจาย
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เน้นตกหนักทางตอนบนของภาค
พื้นที่รุ่มเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะช่วงเช้าฟ้าเปิด
แต่บ่ายถึงค่ำมีฝนตกกระจายได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองกระจาย
ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนสลับแดดมีโอกาสตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
งดล้างรถกันไปก่อนนะคะในช่วงนี้
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพความสวยงามที่ประเทศจีน
ที่อุทยานแห่งชาติจิลใจโกค่ะในมณฑลเสชวน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่เขาล่ำลือกันว่า
สวยงามประดุษสวรรค์ค่ะคุณผู้ชม
ฮิตมากนะคะเพราะว่ามีภูเขาสลับซับซ้อน
นอกจากนี้ยังมีทานน้ำที่สวยงามเป็นสีฟ้า
องค์การยูเนสโก้นะคะได้ยกให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ